มาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะเวลาถ่ายรูปใครเนี่ยเขาบอกเลยว่า ระวัง photobomb ในรูปนะคะเพราะบางทีอาจจะเป็นดราม่าได้อย่างของ เกรซกาญจน์เกล้าเนี่ย โอ้โฮต้องระวัง เนาะ ใช่ค่ะ
เธอก็ไปของเธอไปทำบงทำบุญถ่ายรูปมาแล้วเป็นไงด้านหลัง
ดูด้านหลังโฟกัสด้านหลัง สี่ฟ้าห้าสาวข้างหน้าสวยเราไม่มองแล้วแต่จะมองข้างหลังข้างหลัง
ใส่หมวกคนใส่หมวกก็คือคุณสงการคุณแมท กับคุณแมท
คือเป็นภาพที่ติดมานั่นแหละนะคะ เขาไปเชียงใหม่นะรู้สึกไปทำบุญ
ช็อตนี้เขาถ่ายภาพทำหน้าเฮฮาขำขันแล้วคุณเกรสเขาก็ทำท่ามองบน
หลายคนก็เอาไปโยงว่ามองบนไอ้คู่ข้างหลังหรือเปล่า
คือจริงมันมาจากคอมเมนต์คอมเมนต์ก็บอกว่าถล่มกันเยอะเหมือนกัน
แบบมองบนแบบยี้คู่นี้ไหม
ถล่มมีบางส่วนก็ว่าคุณเกรสด้วยแต่บางส่วนหลายส่วนว่าคู่ข้างหลังซะเป็นส่วน

ไปฟังเกรสหน่อยสิคะแรงเนาะบอกว่าถ่ายติดวิญญาณ
แต่เมื่อวานนะดูชุดนางก่อน

โต้บอมเหมือนกันบอมตรงหน้าอกเลยจ้ะ
ก็ร่วมบุญด้วยกันถือเป็นงานบุญเนอะไม่ดราม่าไม่
มันช่างไปแชะตรงที่แบบเราเหลือบบนอะไรอย่างงี้ อ๋อ

คือไม่ว่าจะถ่ายตรงไหนยังไงก็เจอค่ะ

แคปชั่นก็เขียนอยู่ค่ะว่าร้อนค่ะ
คงไม่หาเรื่องใส่ตัวเองขนาดนั้นนะคะใช่ค่ะ
อ่านคอมเมนต์นะคะอยากลบเหมือนกันนะ
แต่ว่าก็รู้สึกว่าปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาติดีกว่า

เป็นการเอ๊ะอะไรยังไงอะไรอย่างนี้

ก็เลยงงนิดนึงแต่ก็นั่นแหละค่ะ
เป็นงานบุญเป็นการทำบุญกันนะคะ
ก็ให้เกียรติกันนิดนึงเนาะ